ดูเรื่องดังอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่มีการพูดถึงกันเยอะนะคะ
โรงเรียนซึ่งผู้มนุยการเนี่ย
เปลี่ยนสนามฟุตบอลของเด็กนักเรียนให้กลายเป็นสนามกอล์ฟค่ะ ครับ
แล้วก็ไล่เด็กที่อยากจะเตะฟุตบอลเนี่ยให้ไปเตะที่สนามอื่น
คราวนี้ชุมชนก็ร้องเรียนกันสิคะ
เด็กเขามาเรียนหนังสือบางทีก็ผู้อำนวยการก็ให้ปีนเสา
เพื่อที่จะไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับเกี่ยวกับสนามกอล์ฟนี่แหละ
ครับก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพจและทวิตเตอร์ Let's Go ออกมาโพสต์แล้วระบุข้อความบอกว่า
ผอโรงเรียนชอบกอล์ฟใช้สนามฟุตบอลมาทำสนามกอล์ฟ
อ้างว่าใช้สอนเด็กแต่มีพักพวกตัวเองมาเล่น
ตอนย้ายมาใหม่ก่อนสร้างสนามถึงกับเอาเสาประตูฟุตบอลมาเชื่อมติดกัน

นี่เขาก็โพสต์เอาไว้แบบนี้นะคะอ่า
แล้วก็ยังมีบอกว่าให้เด็กปีนเสาไปติดตั้งสปอร์ตไลท์
แล้วก็ช่วยคนงานเทปูน คือผู้ปกครองพอรู้แบบนี้ก็ตั้งคำถามว่าอื้อฮือ
ทำไมให้ลูกเขาทำแบบนี้มันเสี่ยงอันตราย
แล้วไม่ใช่หน้าที่ของนักเรียนด้วยนะคะคือเรื่องนี้ไม่ใช่เด็กที่เดือดร้อน
ชาวบ้านที่อยู่รอบโรงเรียนก็ได้รับผลกระทบด้วย
เพราะว่าเวลาตีก๊อฟไดก๊อฟอย่างนี้ค่ะ
มันก็ลอยออกไปจากโรงเรียนเพราะว่าของแบบนี้มันต้องใช้พื้นที่
แล้วมันต้องมีตะข่ายอะไรกั้นใช่ไหมคะเขาบอกว่าหวิดโดนหัวผู้สูงอายุ ครับ
จนต้องมีการร้องเรียนเกิดขึ้นค่ะโรงเรียนค่ะพอมีการร้องเรียน
ทำหนังสือชี้แจงหกข้อสรุปสาเหตุที่สร้างเป็นสนามกอล์ฟค่ะ
นี่ค่ะบอกว่าเนื่องจากตอนนี้ระดับมัธยมมีหลักสูตรกอล์ฟเบื้องต้น
และกอล์ฟถือว่าเป็นกีฬาของคนรุ่นใหม่ เจน แซด ส่วนเด็กที่ต้องการเตะฟุตบอล
ก็ไปสนามของอำเภอเรนูนครซึ่งอยู่ห่างไปแค่สองกิโลเมตรเท่านั้น
จะมาอ้างว่าเยาวชนติดยาเสพติดเพราะไม่มีสถานที่ออกกำลังกาย
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกันเพราะโรงเรียนมีหน้าที่จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ
ส่วนเรื่องลูกกอล์ฟตกบ้านข้างเคียงยอมรับอาจจะมีบ้าง
แต่ทางโรงเรียนจะหาที่กำบังให้ปลอดภัย อันนี้เป็นคำชี้แจงของโรงเรียน
พอมีคำชี้แจงออกมาแบบนี้ค่ะโอ้โหคือสังคมก็
ก็หนักขึ้นเลยค่ะมันก็มีช่องให้เขาวิพากษ์วิจารณ์กันมากขึ้นไป
จอดสองคันก็ไปสี่ห้าคัน รถทัวร์จอดสนามโรงเรียนเลยค่ะ
เต็มสนามเลยเขาบอกโอ้ยอย่างนี้ฉวยโอกาสใช้งบโรงเรียนมาเปลี่ยนสนองความอยากของตัวเองหรือเปล่า
อืม ก็อยากจะเรียกร้องให้ต้นสังกัดมาตรวจสอบหน่อยนะคะอ่าทีมข่าวก็ลงไปเลยค่ะวันนี้ครับ
ไปพร้อมกับผู้นำท้องถิ่นและชาวบ้านไปคุยกับผอโรงเรียนและคณะกรรมการสถานศึกษาค่ะ
คุณพานุวัฒน์ธงยศค่ะผอชี้แจงแบบนี้ค่ะมีการเปิดหลักสูตรฝึกสอนให้นักเรียนไร้กอล์ฟจริง
เป็นกีฬาทางเลือกและยอมรับว่าไม่ได้ถามความเห็นชาวบ้านก่อน
พอชาวบ้านไม่เห็นด้วยโรงเรียนก็ยินยอมยุติการสอนกีฬากอล์ฟ
จะหากีฬาอย่างอื่นที่เหมาะสมมาแทนผอว่าอย่างนั้นค่ะ เรื่องกอล์ฟนั้น เป็นเพียงทางเลือกกีฬาทางเลือก
ทำบรรจุในหลักสูตรว่าจากเดิมโครงสร้างหลักของหลักสูตรนั้นมันเป็นหลักสูตรแกนอยู่แล้ว เตรียมสถานที่เตรียมอุปกรณ์ ซึ่งอุปกรณ์ เราก็ได้รับการบริจาคมาจากพวกเพื่อนนักกอล์ฟที่อยู่ในระดับจังหวัดระดับประเทศก็คงจะได้ยุติบทบาทในเรื่องสนามกอล์ฟทันทีนะครับ เพราะว่าคงไม่มีความจำเป็นในหลักสูตรต้องแก้ไขแล้วล่ะ เพราะมันไม่สอดคล้องความต้องการของชุมชนเรา
ก็ชัดเจนนะคะผอ.ก็บอกว่า ยินยอมยุติการสอนกีฬากอล์ฟ
แล้วเดี๋ยวจะหากีฬาอย่างอื่นที่เหมาะสมมาแทนอันนี้อันนี้ก็ฟุตบอลใช่ไหมคะ
นั่นไงเขาเอาเหล็กไปไปออกติดเอาไว้
เชื่อมติดกันหมดแล้วยังไงดีนะคะ แล้วสนามก็คงต้องทำใหม่เนาะ
ทำใหม่เพราะว่าถ้าไม่ได้ไม่ได้ใช้กอล์ฟแล้วนี่อุปกรณ์อุปกรณ์อะไรต่างนานา
ชาวบ้านที่ถูกลูกกอล์ฟตกใส่บ้านค่ะคุณรัตดาวันก็บอกว่า
ลูกกอล์ฟเนี่ยเข้ามาในบ้านหลายลูกเลยค่ะ เออ คือลูกกอล์ฟนี่มันเจ็บมากนะ นี่นี่แกใส่ถุงไว้เลยนั่นน่ะ
เฉียดถูกหัวเธอแล้วก็หลานสาวก็เก็บลูกกอล์ฟเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ไปแจ้งความยืนยันไม่เห็นด้วยเลยที่โรงเรียน
เปลี่ยนสนามฟุตบอลเป็นสนามกอล์ฟค่ะ อืม

มานี่ก็นี่แหละนี่แหละเราจะกินโหย่ายแล้วตรงนี้ เออคือกระจกยังไม่ได้แตกบอกครับ มันมีได้มาทางกระจกมันมามันไม่ใช่กระจก อ๋อ

จ้าไว้เบิ้งไว้เบิ้ง อืม

โอ้เนี่ยค่ะก็เดือดร้อนนะคะ
ถ้าโดนหัวโดนอะไรเข้าไปนี่ก็เจ็บหนักเลย
นะคะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา

ตอนนี้ได้สั่งให้ทางโรงเรียนยึดมติชุมชนที่ให้ยุติการสอนกอล์ฟแล้วค่ะ

ก็จบลง จบลงด้วยด้วยประการฉะนี้ค่ะ